พูดถึงของกินแล้วเดี๋ยวจะพาไปกินอีกที่หนึ่ง
เชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะไปกินอย่างแน่นอน

โอ้โห คุณชนะ เข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมคุณอยากไปทานอะ
ก๋วยเตี๋ยวก็หวานแม่ค้าก็สวย

ใช่ครับคนแน่นร้านเลยครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระใจกลางเมือง
ตั้งอยู่ตรงหลังสารกลางเลขที่ สามศูนย์ห้าทับหนึ่งศูนย์ นะครับตำบลบ้านต่อม

บอกเลยโอ้ก็แม่ค้าสวยหวานสักขนาดนี้
สะดุดตาสะดุดใจจริง
บอกเลยนะว่านอกจากแม่ค้าที่สวยแล้ว
อีกหนึ่งอย่างที่เรียกลูกค้าแล้วสะดุดตา
นี่ ทุกช่องเลยครับบอกเลยนะมีหมดทุกช่อง อะไรฮะ

แต่ยังไม่ไปสักช่องเลย
อันนี้เขาพูดจริงเขาบอกจริงเขามีมีทุกช่อง
แต่ผมจะบอกแบบนี้ว่าไทยรัฐทีวี ไปช่องแรก ทำไม
เออแปลว่าต้องเอาโลโก้ออก

แต่ว่าไปเจอกับแม่ค้าสาวสวยคนนี้แหละครับ
คุณปุณรดารัชหิรันโพคินอายุ ยี่สิบห้า ปี
ตื่นเช้ามาเสียงก็เป็นอย่างนี้เลยครับ
ผมว่าเราลองไปฟังเสียงแม่ค้าเขาหน่อยดีกว่าครับ
ช่องแรกที่มา หนูติดป้ายหลายช่องยังไม่มาสัก

ก็ถ้าได้กินก็จะติดใจ
ติดใจอย่างแน่นอนเลยครับ
มีตีนด้วยนะคะคุณตีนไก่เนี่ยค่ะ ใช่

แต่ละอย่างนะโอ้โหเขาบอกว่าละลายในปากแต่ไม่ละลายในมือ
เอาเข้าไปในปากแล้วอร่อยแน่นอน
ลองทานกันดูผมบอกนะร้านเนี่ยเปิดขายตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกา

ย้ำอีกครั้งว่าร้านอยู่หลังสารกลางจังหวัดพยาวนะ
ผมเชื่อว่าน่าจะไปถูกแต่ถ้าไปไม่ถูก
โทรไปถามเส้นทางนะไม่ใช่โทรไปคุยกับแม่ค้า
โทรไปจองโต๊ะก็ได้โทรไปสั่งก็ได้
เอาก๋วยเตี๋ยวไก่กี่ชงกี่ชามเพราะบางทีคนเขาเยอะไงคุณชนะ
ใจเย็นเดี๋ยวค่อยโทรนะเดี๋ยวค่อยไปทานพร้อมกัน